เหตุการณ์นี้ผู้ชายอายุ สิบเก้า ปีขี่มอเตอร์ไซค์จะไปรับแฟนครับ
ปรากฏว่าเกิดอุบัติเหตุรถเนี่ยเสียหลักตกคูน้ำข้างทาง
แต่ว่าที่แปลกก็คือว่าที่ศพเนี่ยบริเวณขมับขวามีรู
ที่เอวมีรูคล้ายกับเหมือนถูกยิงอะ อ้าว
ทางครอบครัวแล้วก็ญาติของผู้ตายก็เลยคาใจว่าเอ๊ะตกลงเกิดอะไรขึ้นกันแน่
เกิดอุบัติเหตุหรือฆาตกรรม
วงจรปิดครับตอนช่วงสองทุ่มแปดกรกฎาคมครับ
เป็นนาทีที่ผู้ชายขี่มอเตอร์ไซค์และถลายตกลงไปในคูน้ำข้างทาง
เนี่ยครับ ให้ดูอีกครั้งหนึ่งภาพอาจจะมืดๆหน่อยตรงนั้นมีแสงสว่างจ้าพอดีนะฮะ
ผู้ตายขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยแล้วก็ถลายตกลงไปที่คูน้ำ ด้านซ้ายมือนะครับ

พุ่งไปอย่างรวดเร็ว ชาวบ้านแถวนั้นก็เลยเข้าไปช่วยเหลือ
ในวงจรปิดจะเห็นว่าคนตายเนี่ยขี่รถมา
ตามปกติไม่ได้มีใครขี่ประกบไล่ตามแต่อย่างใด
เวลาสองทุ่มสิบสี่นาทีครับ

หลังเกิดเหตุมีผู้หญิงคนหนึ่งเป็นชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นนะครับ

โบกขอความช่วยเหลือที่ลูกศรสีแดงจิ้มอยู่ออกไป
แล้วก็ไปส่งสัญญาณโบกรถ
หลังจากนั้นไม่นานมีรถกู้ภัยคันแรกวิ่งมาถึงจุดเกิดเหตุ
แล้วก็เข้าไปตรวจสอบครับ

บอกว่าจุดนี้แหละที่เกิดอุบัติเหตุตรงจุดนี้
ขาว ทะเบียนกรุงเทพใกล้กันก็เจอศพนายขวัญชัยอายุ สิบเก้า
กู้ภัยสังเกตเห็นว่ามีเลือดไหลออกจากรูบริเวณขมับด้านขวาและบริเวณเอวขวาครับ
แฟนของผู้ตายเดินทางมาที่เกิดเหตุด้วยอาการตื่นตกใจแล้วบอกว่าผู้ตายเนี่ย
กำลังขี่รถจะไปรับเธอที่บ้าน ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณ สอง กิโลเมตร
รอเท่าไหร่ก็ยังไม่มาสักที นานจนผิดสังเกตโทรไปก็ไม่รับสาย
ก็เลยชวนพี่สาวขี่รถออกมาดูแล้วก็พบว่าเกิดอุบัติเหตุ
ทีมข่าวได้หลักฐานเป็นแชทที่ผู้ตายคุยกับแฟนครับ
ในธรรมนองที่ว่าตัวของผู้ตายเนี่ยถูกรถเฉียวชนจนบาดเจ็บช่วงเย็นเมื่อวานนี้
แต่ผู้ตายก็บอกกับแฟนว่าเดี๋ยวรอหน่อยนะเดี๋ยวจะขี่มอเตอร์ไซค์ไปรับ
แชทนี้ฮะ แล้วก็มารู้อีกทีก็คืออ้าว เกิดอุบัติเหตุแล้วเหรอเนี่ย
ช่วงหัวค่ำประมาณสองทุ่มแปดกรกฎาคม
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีครับคุณดนระวีลงพื้นที่จุดเกิดเหตุ
ร่องข้างทางริมถนนสุวินทวงใกล้กับนิคมอุตสาหกรรมแถวย่านนั้นเนี่ย
มีรอยคราบเลือดติดอยู่ที่พื้นถนนแล้วก็ร่องรอยการเฉี่ยวชนนะครับ
นายธนกรอายุหก นางธนกรอายุหกสิบปีเป็นแม่ค้าขายของใกล้กับจุดเกิดเหตุ
บอกว่าช่วงเกิดเหตุหลานยืนยันว่าไม่ได้ยินเสียงปืน
แล้วดูจากวงจรปิดก็เห็นว่าผู้ตายขี่มอเตอร์ไซค์สายไปมา
ก่อนจะเสียหลักตกลงไปข้างทาง ส่วนใหญ่ถนนเส้นนี้จะเกิดอุบัติเหตุมากกว่า
ไม่ค่อยมีเหตุยิงกันจนตายครับแม่ค้าบอกแบบนี้ฮะ เห็นนะคะ เขาได้ยินเสียงปืนไหมครับก่อน ไม่มีไม่มี เสียงปืนอืม ไม่ไม่ไม่บอก ไม่ บอกค่ะไม่บอกเขาบอก เห็นแต่ว่ารถมาคว่ำตรงเนี้ยเขาบอกเห็นรถมัน กล้องเขาดูก็เปิดดูกล้อง อืม
คุณดนระวีเดินทางไปที่สถานที่จัดงานศพของนายขวัญชัยนะครับ
อยู่วัดแสนศุกร์ย่านมีนบุรีบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้า
พี่ชายของผู้ตายนายคุณากรครับบอกว่ายังคาใจเรื่องเกี่ยวกับปมเหตุนี่แหละ
เพราะว่าพระที่ห้อยคอโทรศัพท์มือถือของน้องก็หายไป
ส่วนตัวตั้งปมเอาไว้สามเรื่อง หนึ่ง ฆาตกรรม สอง อุบัติเหตุ
อาจจะหมดสติระหว่างขี่รถเพราะว่าอาการบาดเจ็บแล้วก็วูบ
รถก็เลยถลายตกลงไปข้างทางหรือเปล่า

ก่อนหน้านี้น้องเคยทะเลาะกับใครมาบ้างไหมครับ
อันนี้ไม่มีเลยนะพี่เพราะว่าน้องบอกว่าพอดีน้องได้ทำงานใหม่ด้วยพี่ งานใหม่
ถ้าไม่ใช่เป็นประเด็นของการฆาตกรรมเนี่ยเราคิดเผื่อไว้ว่าประเด็นอะไร
อาจจะไม่รู้ตัดหน้าไหม
หรืออะไรเงี้ยเราเราเราคิดถึงประเด็นนี้ไหมฮะ

ในขณะที่เพื่อนของผู้ตายนายพานุพงศ์บอกว่า
ส่วนตัวเนี่ยคิดว่าอาจจะเป็นฝีมือกลุ่มวัยรุ่นต่างสถาบันครับ

ระหว่างสถาบันของพวกเขาย่านมีนบุรี
และกลุ่มเด็กช่างย่านหนองจอก

ด้านพ่อของผู้ตายครับคุณพ่อธานุ
เชื่อว่าลูกชายน่าจะตายเพราะอุบัติเหตุ
อาจจะอ่อนเพลียจากอุบัติเหตุรถล้มถึงสองครั้งในวันเดียวกัน
ที่บ้านก็ห้ามแล้วว่าอย่าออกไปเลยอย่าออกไป
ก็มองว่าเหตุการณ์นี้อาจจะเกิดจากลูกชายอ่อนเพลีย
แล้วก็วูบหมดสติรถก็เลยเสียหลักตกข้างทางครับ
น่าจะเจ็บจากครั้งแรก ถ้าดูแล้ว
เพราะว่าผลจากการชันสูตรออกมา
พอผมถามที่ที่โรงพยาบาลตำรวจ เรื่องการ ถูกยิง
ซึ่งเขาก็บอกมันไม่น่าจะใช่
ไม่มีบาดแผล บริเวณขมับไม่มีบาดแผล
บริเวณขมับอะผมว่าไม่ใช่เพราะขมับมันโดนหินแน่
ตำรวจสนลำผักชีบอกว่าผลชนสูตรของแพทย์โรงพยาบาลตำรวจ
ระบุว่าบาดแผลบริเวณขมับเกิดจากการกระทบด้วยของแข็ง
และยืนยันว่าไม่ได้ถูกยิงตายอย่างแน่นอนนะครับ